มาดูคลิปที่กำลังโด่งดังในโลกโซเชียล
แล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
แล้วก็พาดหัวว่ามันใช่ที่ไหมเนี่ยนะครับ
ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณท่าเรือพ่อแก่น
ที่จังหวัดนครนายยกปรากฏว่ามีรถออฟโรดเนี่ย
อยู่ก็ลุยลงไปในลำทาน
ลุยน้ำซิ่งควันดำเบิ้ลเครื่องเสียงลั่นเลย
คุณผู้ชมไปดูนะฮะนักท่องเที่ยว
รวมถึงเด็กที่กำลังเล่นน้ำอยู่ตกอกตกใจเลยนะครับ

ขณะที่คนกำลังเล่นน้ำก็ทำหน้างงอยู่
งงสิคะแล้วเด็กเองก็ตกใจคือหนีกันแทบไม่ทัน

เขาไปทดสอบสมรรถนะของรถหรือยังไงคะ
อันนี้เดี๋ยวต้องตามตัวคนขับมาให้เจอก่อนนะครับ
แต่คนเล่นน้ำดูสินั่งอยู่ตรงนั้นก่อน
เล่นน้ำไปก่อนหรือว่าจะลุกขึ้นจากลำทานดีเนาะ

ถ่ายคลิปได้เขาบอกดูสิมารยาทน่ะดูสิ
เป็นคลิปเหตุการณ์ขณะที่ออฟรถคันหนึ่งนะครับ
ขับรถลงไปในแก่งน้ำพร้อมเบิ้ลเครื่องควันดำ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองสิบสี่กรกฎาคม
ที่บริเวณท่าเรือพ่อแก่นจังหวัดนครนายก
ซึ่งเป็นจุดที่ล่องแพร่ขึ้นท่า
และนักท่องเที่ยวสามารถที่จะลงเล่นน้ำบริเวณจุดนี้ได้
โดยคลิปถูกโพสต์โดยเพจ
ที่นี่นครนายกพร้อมระบุข้อความบอกว่า
ความเห็นแก่ตัวของคนเรา
เด็กเล่นน้ำกันอยู่น้ำก็ใส
ขับรถลงมาในแก่งเลยค่ะ
เพราะเมื่อกี้เด็กเล่นน้ำเยอะมากวงแตกเลยค่ะ

ตรงนี้คือท่าเรือพ่อแก่นค่ะ
ทั้งนี้หลังจากคลิปดังกล่าวถูกแชร์ถูกเผยแพร่ออกไป
โอ้โหหลายคนสงสัยทำไมออฟโรดถึงมาลุยกันแบบนี้

บอกว่ามันเคยเกิดเหตุแบบนี้บ่อยครั้ง
รถพวกนี้ชอบมาทดสอบสมรรถนะเครื่องยนต์

ดูซิว่าจะลุยน้ำได้ไหวไหม

โดยไม่คิดว่าคนอื่นเขาเล่นน้ำกันอยู่ตรงนี้
นี่ดูสิความคิดเห็นแต่ละความคิดเห็นนี่

แต่ว่าส่วนใหญ่ในทิศทางใช่

กับการมาทำแบบนี้ที่บริเวณรำทาน
ทำลายธรรมชาตินะครับเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายด้วย
เรื่องนี้นะทางเจ้าของร้านค้าเจ้าของแพร่อะไรแถวนี้
เขาก็บอกว่าที่ตรงนี้คือเป็นที่ที่ให้คนลงไปเล่นน้ำ
เขาห้ามนะคุณห้ามไม่ให้รถอะไรมาทำแบบนี้กันนะฮะ
ตอนนี้นะครับคนขับเหมือนขอโทษแล้ว

เขากำลังต้องตามตัวคนขับมาเพื่ออะไรรู้ไหมคุณ
ก็ต้องเหมือนแจ้งกฎแจ้งระเบียบให้ทราบ
กฎหมายในการที่จะขับขี่หรือห้ามลงในพื้นที่ธรรมชาติ
อะไรแบบนี้เป็นยังไงแล้วเป็นกฎหมายของท้องถิ่นเขานะครับ
ก็ต้องตามตัวมาให้ได้เพื่อจะแจ้งข้อหาต่างต่อไป
แล้วก็จะได้เป็นบทเรียนไม่ให้คนอื่นมาทำตามแบบนี้อีกนะครับ